เลือกตั้งครั้งนี้มันสะท้อนการเลือกตั้งใหญ่ยังไงบ้างคะ ครับ
คืออย่างน้อยที่สุดมันใกล้มากกับการเลือกตั้งใหญ่
แล้วก็มันก็เป็นการชี้เห็นว่าคนกรุงเทพมนครเนี่ย
มีคะแนนนิยมไปในทิศทางใดนะครับ
ซึ่งการจะแปลความหมายคะแนนนิยม
เนี่ยอาจจะไม่ได้มองเพียงแค่ตัวผู้ว่าอย่างเดียวนะ
อาจจะต้องไปมองที่ตัวสกด้วยนะครับ

เราจะเห็นมีการเสนอโดยพรรคการเมืองต่าง
ตอนนี้ถ้าหากว่าสมมุตินะฮะว่า
เอาสมมุติก่อนนะไม่ได้ไปว่าเขานะ
สมมุตินะครับว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐที่ส่งลงไป
ไม่ว่าจะเป็นทีมของคุณอัศวิน

ได้สกมาในสัดส่วนที่น้อยนะ
น้อยจนกระทั่งดูผิดปกติมากเนี่ย
มันจะเกิดความหนาวอะ อืม
ความหนาวคือฤดูหนาวจะมาเยือน
คือหมายความว่าเวลาที่จะเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย

ฐานของประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ย

จากการที่เมื่อก่อนเนี่ยแบ่งกันนะนะ
รัฐบาลครึ่งหนึ่งฝ่ายค้านครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะนะ
มันจะออกมาเป็นเอ็นเอียงไปทางฝ่ายค้านมากกว่าหรือเปล่า
ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลายคนหลายโพลก็คุยตรงกันนะว่า
ดูคล้ายๆนะครับว่า
ฝั่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเนี่ย

ถ้าสกออกมาในรูปแบบนี้

ผู้สมัครของทางทางฝ่ายค้านเนี่ย

แล้วก็คือเมื่อใดก็ตามเนี่ย
ถ้าหากว่าทดสอบกระแส

พรรคเหล่านี้นะฮะที่ได้เปรียบนะฮะ

คำว่าคนไหลเข้าคือหมายความว่าตั้งแต่ผู้สมัคร
ตัวดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะไหลเข้า

อย่างที่สองคือกระแสของทุนนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นสปอนเซอร์คนที่จะมาสับหนุนเนี่ย

มันก็จะเป็นปัจจัยที่กระทบต่อต่อเนื่องกัน
คืออาจารย์กำลังมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งสอสอ
เพราะว่าอายุสภาเนี่ยจะอยู่อีกสักประมาณปีกว่า
ไม่ถึงนะครับไม่ถึงปีไม่ถึงครับ

เท่ากับว่าเลือกตั้งผู้ว่ากอทมในครั้งนี้เนี่ย
มันพอจะบ่งบอกไปถึงการเลือกตั้งสนามใหญ่

ใกล้จนสามารถที่จะเป็นแนวแนวโน้มบางอย่างได้ ครับ
ว่าความเห็นของคนในสังคมคณะนี้

เพราะว่าผู้ว่าแต่ละคนก็พยายามบอกว่าไม่สังกัด
พรรคมีสังกัดบ้างไม่สังกัดบ้าง

เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะวัดยากนิดหนึ่ง

มันตัดสินกับคะแนนนิยมหรือความนิยม
ของของการเมืองสนามใหญ่ทั่วทั้งประเทศได้เหรอ คือ
ต้องบอกว่าจำนวนสอสอในกรุงเทพมนคร

ตอนนี้น่าจะแบ่งเขตใหม่น่าจะอยู่ที่สักประมาณ สามสิบสาม เขต อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าได้กรทมเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนสสซึ่งมากพอสมควร นะครับ อืม
แต่ก็ไม่เป็นตัวที่ชี้ขาดทั้งหมดนะครับเพราะว่า
เวลาที่จะมองทั้ง สี่ร้อย เขตเนี่ย
อีสานจะหนักจะจะเยอะที่สุด
เพราะฉะนั้นในอีสานจะเป็นตัวชี้ขาดว่า
ใครจะได้จัดตั้งรัฐบาลอยู่ที่อีสาน
คนกรุงเทพเนี่ยคาดเดาอารมณ์ยากมาก

คือแม้กระทั่งเอาง่ายๆนะการเลือกตั้งผู้ว่าวันนี้เนี่ย
ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าคิดกันนาน

ดูจากโพลใช่ไหมบางคนบอกยังไม่ตัดสินใจ ใช่

คือเหมือนกับว่าเขารอดูจนทั้งวันสุดท้าย

แล้วก็การซึ่งมาออกรายการที่เป็นดีเบตต่างเหล่านี้

มันส่งผลมันเข้ามาตลอดในหู
คนนี้เรากะจะเชียร์เขา
แต่ว่าเวลาไปดีเบตไปพูดคุยกันเนี่ยมันไม่
อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ หรือคนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราศรัทธา
หรือเราชอบเขาแต่พอฟังแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเขามีความคิดดีๆหลายๆอย่างและดูเป็นคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้ว่าอย่างนี้ เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้ครับ
กระแสวิธีการคิดการตัดสินใจเนี่ยผมเชื่อว่ามีจำนวนหนึ่งครับ อาจจะถึงขนาดว่ารอจนกระทั่งวันวันนี้ รอจนกระทั่งไปถึงหน้าหน่วยแล้วไป คิดอีกทีหนึ่งว่าจะเอาใคร ค่ะ
งั้นผู้ลงสมัครก็ยากสิอาจารย์
คือยากในการหาเสียงนะคือคืออาจจะแบบ

สำหรับความรู้สึกความคิดของคนกรุงเทพเสมอเลย
ใช่ครับคือกระแสจริงแล้วเนี่ย การหาเสียงที่ยาวนานเนี่ย
ไม่สู้เท่ากับประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้ง
สัปดาห์นี้จะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าจะเป็นข่าวสารที่สำคัญที่สุด
เป็นข้อมูลที่เอามาประกอบในการตัดสินใจที่จะเลือกใครอะไรอย่างไร
มันจะอยู่ในช่วงประมาณนี้หนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้ง
ครับ ตอนนี้ไม่ถึง สิบ นาที สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ครับ ฮะโอ้โหตื่นเต้นครับ